คุณผู้ชมคะช่วงสัปดาห์ทำงานสัปดาห์สุดท้ายของปีแบบนี้
คือหลายคนก็เร่งเคลียร์งาน
เร่งปิดงบเร่งปิดจ๊อปเหมือนกันค่ะ

วันนี้ถือว่าเป็นการประชุมนัดสุดท้ายของปี
ซึ่งก็มีวาระสำคัญที่ต้องพิจารณา
รวมถึงมาตรการที่จะดูแลประชาชน
เรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยในช่วงปีใหม่นี้ด้วยนะคะ

ก็มีการเสนอให้ใช้หมายเลขโทรศัพท์
ฉุกเฉินแห่งชาติเป็นหมายเลขเดียวเลย

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันนะคะ
รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลเชิญค่ะ
สัปดาห์นี้ก็เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดสุดท้ายของปีนะคะ
ซึ่งบรรยากาศก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ

เพราะว่ามีหลายหลายหน่วยงานนะคะมาประชาสัมพันธ์กิจกรรมให้กับนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้ดูค่ะ
ไปดูบรรยากาศก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีก่อนนะคะ
โดยผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
ก็ได้เยี่ยมชมโครงการเชฟชุมชนเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนค่ะ
พร้อมกับได้ร่วมปรุงกุ้มจ่อมทรงเครื่องด้วยค่ะ
ซึ่งระหว่างที่นายกรัฐมนตรีกำลังปรุงอาหารก็ได้กล่าวกับสื่อมวลชนนะคะ
ถึงประเด็นที่มีการเสนอข่าวเกี่ยวกับการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมตลาดพระประแดงเมื่อวานนี้นะคะ
กรณีที่บอกว่าพ่อค้าแม่ค้าขายของไม่ดีซึ่งไม่เป็นความจริง
นายกก็บอกว่าไม่มีใครบอกว่าขายไม่ดีสิ่งดีๆกลับไม่นำเสนอ

มีการเสนอให้ที่ประชุมพิจารณาเกี่ยวกับบริการหมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินแห่งชาติซึ่งจะให้มีการใช้หมายเลขเดียวค่ะส่วนกระทรวงมหาดไทยนะคะ
กระทรวงมหาดไทยกระทรวงคมนาคมและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะจะเสนอขออนุมัติตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามสำหรับรายจ่ายงบประมาณที่มีวงเงินตั้งแต่ หนึ่งพัน ล้านบาทขึ้นไปค่ะ
นอกจากนี้ค่ะในการประชุมวันนี้นะคะก็จะมีการหารือเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่และดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนนักท่องเที่ยวที่จะหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่เป็นจำนวนมากด้วยค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของประชาชนในการเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงปีใหม่นะคะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ออกมาย้ำนะคะว่าปีนี้จะเข้มข้นและก็มีความเข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่โดยเฉพาะประชาชนที่ขับรถกลับภูมิลำเนาในช่วงปีใหม่นี้ค่ะ
จากทำเนียบรัฐบาลค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะคุณสิริวัลพูดถึง มาตรการที่มันต้องเข้มข้นที่ต้อง เข้มงวดก็คือเพื่อความปลอดภัยไม่อยากให้เกิดตัวเลขการเกิดอุบัติเหตุการเสียชีวิตหรือ บาดเจ็บนะคะ ครับอืมอืม ใช่ครับ